ตาหลานพากันไปไปให้อาหารปลา

อันนี้คือทั้งสองคนไปกันเป็นประจำ

หลานเนี่ยวิ่งกลับไปบอกยายแล้วนะ

นักประดาน้ำต้องไปงมค้นหาร่างของคุณตาครับ

อายุอาจจะไม่ได้มากเท่าไหร่นัก

ลึกประมาณเจ็ดเมตรโอ้โหลึกนะเจ็ดเมตร

ก็งมกันอยู่ไม่นานนัก

เจอแล้วครับคุณผู้ชมเจอร่างคุณตา

อยู่หน้าบ้านแล้วก็ขุดสระด้วยไงขุดสระ
ปลูกผักอยู่หลังบ้าน แต่ตอนเจอเนี่ยโอ้โหเสียชีวิตไปแล้วสิ
แขนและขาของคุณตานรงค์เนี่ยเกร็งเลยมือซ้ายยังกำใบกระเพราไว้อยู่เลย
พี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งเนี่ย น่าจะพยายามยึดตัวเองมั้ง
เป็นไปได้เป็นไปได้ ต้นกะเพราอาจจะ ยึดตัวเองกับไอ้ต้นกะเพรา
ปลูกไว้ตรงดินใช่ไหมแล้วก็ไปดึงแล้วกำไว้อย่างนั้น
คุณผู้ชมฮะโอ้แต่ท่านเสียชีวิตไปแล้วไปถามภรรยาของคุณตานรงค์
ครับ อย่างคุณวันเพ็ญอายุห้าสิบปีเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ตอนสักเก้าโมงครึ่ง ก็เห็นว่า ตานรงค์เนี่ยพาหลานสาววัยห้าขวบไปให้อาหารปลา
แล้วก็ไปเก็บผักตรงสระน้ำเนี่ยไปเป็นประจำอยู่แล้วผ่านไปสักสิบนาที
เห็นหลานสาววิ่งกลับมาตอนนั้นยังแค่มาเอาน้ำให้กับคุณตาครับ
แล้วหลานก็วิ่งกลับไปที่สระอีกรอบหนึ่งแต่รอบนั้นตอนหลานวิ่งกลับไปไม่เจอคุณตาแล้ว
หลานวิ่งกลับมาบอกมาบอกคุณยายยายวันเพ็ญเนี่ยบอกยายยาย
ตาหายไปแล้วตาหายไปแล้วตอนนั้นยายวันเพ็ญไม่ได้เอกใจอะไรเลย
ไม่คิดเหมือนกันว่าจะเกิดเหตุร้ายอะไร ก็เลยรอสามีอยู่ที่บ้าน
รอตามปกติบ่ายสามโมงครึ่งเฮ้ เอไปนานไปแล้วนะตานรงค์นะ
หายไปนานแล้วนะผิดสังเกตเลยโทรแจ้งเจ้าของที่ดิน
ให้เรียกกู้ภัยมาช่วยครับสุดท้ายก็ไม่ทันซะแล้วครับ
ส่วนหลานสาวชื่อน้องบีนามสมมุตินะคุณผู้ชมฮะหลานเนี่ยเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุ
ก็ตาให้อาหารปลาแล้วก็เด็ดใบกระเพราอยู่
พอกลับมามาหาตาอีกรอบนึงคุณตาไปไหนแล้วว่าไม่เจอคุณตาแล้วอะริมสระเนี่ย
นักข่าวรายงานว่าตอนที่กู้ภัยกำลังเคลื่อนร่างของคุณตาไปโรงพยาบาล
หลานนะคุณผู้ชมหลานบีเนี่ยทำท่าจะโผล่เข้าไปกอดคุณตาด้วยนะ
แถมยังยกมือบ๊ายบายอะบ๊ายบายคุณตาเพราะไม่รู้ว่าคุณตาจากไปแล้วครับ
โอ้สะเทือนใจครับคุณผู้ชมครับ
เขาเรียกเขาเรียกแทนแทนตัวเรียกพ่อ
คือหลานบีก็เรียกตายายเป็นพ่อเป็นแม่ไปนะคุณผู้ชมฮะ

ส่งร่างของคุณตาไปชนะสูตรเพิ่มเติม
แล้วก็จะมอบร่างให้กับญาตินำกลับไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไปครับ
โอ้โหแสดงความเสียใจด้วยนะฮะ